คือทำไมไปพุ่งเป้าเรื่องของอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาไปติ
ท่านอยู่คนเดียวแล้วไม่ไม่ไปมองทางการตัดสินใจการบริหารจัดการการสั่งการของทางในเรือเขา
ของทางกองทัพเรือเขาเลยเหรอ เรียนคุณภาคภูมิมาแล้ว
ผมไปคุยกับผู้อดีตผู้การเรือรบหลวงสุโขทัยมาแล้ว

ผมถึงมั่นใจไงว่างานนี้บอกคุณประยุทธ์อย่ายุบสภาหนี คืออย่างนี้
ธันวาผมอภิปรายกระทู้สดในสภาเนี่ย
ผมบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุสิบแปดมาเนี่ย
นายกประยุทธ์เนี่ยไม่รู้หายหัวไปไหนยังไม่เคยไปดูเลย
ตอนเย็นแกฟังผมพูดแกรีบไปเลย

ยังไม่ทราบแต่ต้นปีหน้าแน่นอนเพราะว่ายื่นพรุ่งนี้
ก็อยู่ที่อยู่ที่นายกเขาจะจัดว่าเขาจะให้ยื่นวันไหน
เกิดยุบสภา ไม่โทษนะเขาจะเอาวันไหนให้อภิปราย
แล้วแล้วจะเกิดยุบสภาก่อนทำยังไงเนี่ย
ไม่มีปัญหาเนี่ยผมยื่นปปชดิคนตาย
คนตายไปขนาดนี้ความเสียหายขนาดนี้
คณะกรรมธิการอื่นหรือว่าก่อนจะไปถึงปปชก่อนอภิปรายอะไรยังไงมีไหมหรือว่า

คุณจะให้ผมอภิปรายพรุ่งนี้ผมก็อภิปรายได้คุณจะดูข้อมูลผมก็ได้คุณภาคภูมิเนี่ย
บอกอีกนิดนึงได้ไหมล่ะข้อมูลอะไรอะไหนอีกนิดนึงเผื่อเผื่อท่านผู้ชมจะได้ฟังตอนอภิปรายไม่
นี่หลายท่านก็ถามมาว่าเอ๊ะไปมาเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย
คุณยุทธพงศ์ลากไปอยู่ในสภาไปเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเรื่องการเมืองได้ยังไงหรือเปล่า
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เหตุผลหลักเลย
อ่างานเนี้ยผมตั้งทงที่ว่าทหารเรือต้องไม่ตายฟรี
เรือลบหลวงมูลค่า ผมใช้คำว่าเรือลบหลวงนะผมเน้นกับคุณภาคภูมินะ
ครับมันไม่เรือรบธรรมดานะ อืม
เรือรบหลวงชั้นนำของประเทศหนึ่งในห้าของประเทศเนี่ย
ต้องไปจมอยู่ในท่าน้ำอยู่ใต้ทะเลอะ แล้วขณะเดียวกันอยู่ในสภาพดูดิครับ
หัวใจเนี่ยยังอยากจะรบ ปกป้องอธิปไตยประเทศ
ผมเป็นผู้แทนราษฎรผมจะไปยอมได้ไง
ไม่ได้ว่าเอาเรื่องนี้กลายมาเป็นประเด็นการเมืองเพื่อจะมาเล่นเกมการเมืองมา
นายกบิ๊กตู คุณชัยวุฒิ ผมพักพวกนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นได้ข่าวว่าจะแลนด์สไลด์
เออ ผมบอกเลยว่าพรรคใหม่ของ ลุงตู่ อีสานน่ะ ศูนย์กัน
ไม่มีใครเลือกทุกคน เอาละวันนี้เราเชิญมาคุยกันเรื่องเรือหลวงสุโขทัยนะฮะ
ติ่งการเมืองไปนิด ไว้รออภิปรายไม่ไว้วางใจ เดี๋ยวจะมีข้อมูลเด็ด เดี๋ยวรอฟัง
แล้วทหารเรือต้องไม่ตายฟรีเรือรบหลวงสุโขทัยต้องไม่จมฟรี
วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณคุณยุทธพงศ์ครับขอบคุณครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี ครับ สวัสดีฮะ